กันที่สาวปูปรายากันหน่อยค่ะปกติช่วงนี้หลายคนกักตัวอยู่บ้านใช่ไหมคะในโซเชียลต่างๆจะลงรูปลงคลิปอะไรก็ว่ากันไป
แต่สำหรับปูปรายาเธอไม่ลงมาร่วมเดือนแล้วค่ะ
ไอ้เหตุที่ว่าไม่ลงเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่อยากจะลงนะคุณผู้ชมแต่ว่ามันมีคนอินบ็อกซ์แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์หาเธอเยอะเลย
เข้ามาคอมเมนต์ที่ว่านี่คือมาขอเงินนะคะขอความช่วยเหลือส่งเลขบัญชีมาตามช่องทางต่าง
รายล่าสุดเนี่ยปูประยาบอกว่าแทบจะไม่ลงรูปในไอจีเป็นเดือนเลยยกเว้นรูปที่ทำเพื่อการกุศล
เป็นเพราะว่าเจอคำขอความช่วยเหลือเป็นพันข้อความค่ะไม่ไหวจริงนะคะ
อย่างล่าสุดนี้นะคะมีข้อความจากชาวเน็ตรายหนึ่งมาคอมเมนต์บอกว่าขอความเมตตาด้วยนะคะ
โควิดทำให้เธอลำบากมากเลยตกงานแล้วก็ขอยืมเงินมาซื้อกับข้าวซื้อนมให้ลูกกินเดี๋ยวจะผ่อนคืนให้
ไม่ได้จะมาขอคุณปูฟรีนะคะเป็นเพราะว่าเป็นน้ำพักน้ำแรงของคุณยินดีให้คุณตรวจสอบค่ะ
รอรัฐบาลไม่ไหวจริงเครียดไม่รู้จะเอาอะไรให้ลูกกินไม่ดราม่านะคะเพราะว่าทุกคนก็เดือดร้อนเหมือนกันหมด
ขอความเมตตาด้วย คนคนนี้นะคะมีการโพสต์ชื่อโพสต์นามสกุลเบอร์โทรศัพท์เลขบัญชีธนาคารเสร็จสับเลยค่ะ
ตอนแรกคุณปูปรายาเขาก็ถามกลับว่าคุณอยู่กรุงเทพหรือเปล่า
เหมือนว่าถ้าเกิดว่าอยู่กรุงเทพคุณปูอาจจะหยิบยื่นความช่วยเหลือได้เลยทันที
แต่ทีนี้ค่ะพอเจอแบบนี้ชาวเน็ตรายอื่นเข้ามาทักกันเพียบเลยบอกความเดือดร้อนตัวเองแบบนู้นแบบนี้
แล้วก็ทักคุณปูด้วยบอกว่าเฮ้ยคุณปูกรณีแบบนี้เนี่ยตรวจสอบให้ดีก่อนนะ
บางทีเนี่ยอาจจะมีพวกมิจฉาชีพแฝงตัวมาหากินกับความเดือดร้อนของประชาชนอยู่ด้วยนะคะ
เขาที่ส่งมาให้คุณปูเนี่ยเช็คแล้วตัวตนก็ไม่มี
แล้วก็ตำหนิคนที่เข้ามาขอด้วยว่าจะให้ดารามาตามช่วยทุกคนแบบนี้มันก็ไม่ไหวนะคะ
อันนี้คือชาวเน็ตชาวเน็ตเขาตำหนิกันเองนะคะ
สุดท้ายค่ะคุณปูก็เลยตัดสินใจไม่ให้ดีกว่านะฮะก็บอกเอาไว้ด้วยว่าที่เธอไม่กล้าลงรูปมาเป็นเดือนเดือนเนี่ย
เป็นพันคนเลยนะคะที่ส่งมาขอเงินเธอเธอบอกว่าใจเนี่ยมันก็อยากให้แต่ว่าตอนนี้เธอรู้สึกผิดมากกว่าว่าทำไมคนลำบากขนาดนี้
แต่เธอหาทางแก้ด้วยตัวเองคนเดียวไม่ได้จริงค่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นพันๆเป็นหมื่นๆคนทักไปขอคุณปูปรายากันหมดทุกคนอย่างเงี้ย
เธอก็คงไม่ไหวเหมือนกันนะคะก็ต้องรอดูต่อไปแล้วกันว่ารัฐบาลจะมีมาตรการการช่วยเหลือเยียวยาให้มันเร็วกว่านี้ได้ยังไงนั่นเองนะคะ
ก็อย่างที่บอกนะคะว่าดาราก็เป็นแค่บุคคลธรรมดาบุคคลนึงนะคะคุณผู้ชม
ก็ยังไงเบาลงหน่อยละกันสำหรับคอมเมนต์ต่างนะคะ